เอาล่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทำบุญกันบ้างดีกว่านะครับ
ทอดผ้าป่าแถวเขาจัดขึ้นเนี่ยนะครับที่เดียวเท่านั้นที่จังหวัดแห่งนี้
นั่นก็คือที่จังหวัดกำแพงเพชรครับคุณผู้ชมครับ

จะบ้าเหรอเป็นชื่อจังหวัดเขา
แต่ที่กำแพงเพชรนี่ของดิบของดีเขาเยอะเอาไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรครับจัดพิธีทอดผ้าป่าแถว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กองนะครับ
เนื่องในวันศาสตร์ไทยก็มีนางกุลดาพันเตี้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีจัดขึ้นบริเวณวัดพระแก้วภายในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรมรดกโลกครับ
โดยพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาก็พากันจัดพุ่มผ้าป่าที่มีของใช้ต่างนะครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าครับนำไปทอดผ้าป่าแถวบริเวณวัดพระแก้ว
เมื่อไปถึงจะจับสลากแล้วนำพุ่มผ้าป่าไปวางไว้ตามหลักนะครับโดยไม่มีการเรียงลำดับ
แล้วเอาสลากที่จับได้ไปติดไว้ที่พุ่มผ้าป่าของตัวเองให้พระสงฆ์นั้นเดินดูแล้วมองเห็นได้ง่าย
เมื่อถึงเวลาประมาณสองทุ่มครับพระสงฆ์ก็จะประกอบพิธีสงฆ์เสร็จแล้วจะเดินไปตามแถวผ้าป่า
เพื่อชักพุ่มผ้าป่าที่ติดเลขตรงกับเลขของพระโดยแสดงเลขสลากให้เจ้าของพุ่มผ้าป่าได้เห็นด้วย
เพื่อเป็นประเพณีการทอดผ้าป่าแถวของเมืองกำแพงเพชรที่มีเอกลักษณ์คู่ควรในการอนุรักษ์เป็นอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันสืบทอดประเพณีอดีงามของท้องถิ่นเอาไว้
เพราะว่าถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยและเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวของโลกที่มีการทอดผ้าป่ากลางคืนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้นะอย่างที่บอกว่าเป็นที่เดียวในโลกเลยนะใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะหลายวัดมีการทอดผ้าป่าแล้วนะคะเดี๋ยวก็รอติดตามน่าจะมีบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ